รู้สึกว่าอยากจะเต้นแบบเจ๊ไก่บ้างแต่ว่ากระดูกกระเดี้ยวไม่ค่อยดี
รู้สึกปวดแข้งปวดขารู้สึกว่าร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรง
อาจจะมีปัญหากระดูกพรุนหรือเปล่า

ไม่ใช่ว่าอายุมากจะเป็นเท่านั้น
อายุวัยกลางคนก็อาจจะเป็นได้นะคะ
ใครจะมีอาการแบบไหนลองไปเช็คสุขภาพกันหน่อยกับหมอแหลปแพนด้าในซิทคอมสนุกๆค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอุ้ยตอนนั้นก็สวย
แม่วันนี้ท่าทางคุณภรรยาจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ

ไม่ทันขาดคำเลยเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ครับเนี่ย โอ้ยแม่ อายุอนางก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว
เล่นแบบนี้ไม่อายข้างบ้านเลยไง โอ้ยพ่อแม่ปวดหลัง เร็วมามาช่วยหน่อย
อาการแบบนี้ไม่น่าจะเล่นแล้วล่ะมั้งครับ ที่ผล
มากเลยอะเนี่ยฮะพ่อก็นึกว่าล้อเล่น
ว่าล้อเล่นไปอีก โอ้ย

เลยครับดูท่าจะไม่ไหวแล้ว
ค่อยๆลุก หนึ่งสองสาม ค่อยๆเดิน โอ้ยเสียง
ฟังชัดเลยนะเนี่ย โอ้ โดน

กุ้งกิ่งนี่

มวลกระดูกที่อยู่ส่วนกลางจะน้อยลง
และกระดูกส่วนนอกก็จะบางลงอ่อนแอลงเรื่อยๆ
ทำให้เสี่ยงกระดูกหักมากๆเลยครับ
โดยเฉพาะตำแหน่งข้อสะโพก
ถ้ากระดูกข้อสะโพกหักจากกระดูกพรุน
จะมีภาวะที่มีอันตรายสูงมากครับ
เพราะภาวะกระดูกหักในผู้สูงอายุ
จะรักษาได้ยากและมีภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างมากครับ

มักจะเกิดขึ้นตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
และเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
รวมไปถึงกรรมพันธุ์การกินยาบางชนิด
อาหารการกินที่ไม่ดีไม่ออกกำลังกาย

ก็จะมีการรักษาด้วยยารักษาโรคกระดูกบางครับ
โดยคุณหมอจะพิจารณาความเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย

ก็จะมีการแก้ไขภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากภาวะกระดูกหัก
เช่น การฉีดซีเมนต์เพื่อเสริมโครงกระดูกสันหลัง
และการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียม
ซึ่งประโยชน์ของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมเนี่ย
ผู้ป่วยจะหายจากอาการเจ็บปวด
มีข้อสะโพกที่มั่นคงเคลื่อนไหวได้ดี
สามารถใช้งานได้เหมือนหรือใกล้เคียงกับปกติ

วัยเก่าคนไหนที่เสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน

เราดันไปหกล้มเกิดการกระแทก

ที่สำคัญหากกระดูกสะโพกหักในผู้สูงอายุแล้วนะครับ
จะมีอัตราเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิต
จากภาวะแทรกซ้อนได้เลยนะครับ

เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ
อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ
หัวเราะจนเจ็บหลังไปหมดเลย